ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เรายังคงต้องคุยกันต่อ
สำหรับปัญหาราคายางพาราตกต่ำนะคะ
เมื่อวานนี้นายกไปประชุมที่ใต้นะเป็นคอรมอสัญจร

ให้เพิ่มปริมาณการใช้ยางพาราภายในประเทศเพิ่มขึ้นอีกร้อยละห้าสิบ
จากเดิมเราใช้อยู่แล้วเนี่ยแปดแสนตันต่อปี

คุณสุภาพพูดคุยกันกับผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ
ต้องดูด้วยว่าเพิ่มขนาดนี้ภาคอุตสาหกรรมเขารับได้หรือเปล่า

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

คำสั่งของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนั้นเป็นปัญหาเฉพาะหน้า
ในทางยาวเนี่ยต้องดูอีกหลายจุด
ดูความสามารถของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่
ดูความสามารถของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่
แต่ว่าที่จะเห็นภาพชัดก็คือว่าทำยังไงที่จะให้ ยางพาราภาคใต้เนี่ย
มีคนซื้อเพิ่มขึ้นในขณะที่ตลาดโลกซบเศร้า
ถ้าตลาดโลกซบเซา การจะเข็นราคายางให้ขึ้นเนี่ยลำบาก
แต่ขณะนี้มันมีสัญญาณมีแนวโน้มที่ดีว่า
จากนี้ไปไม่นานเนี่ย ราคายางในภาคใต้จะมีคนไปรับซื้อมากขึ้น
ซื้อไปไหนฮะ เพราะที่ นิคมอุตสาหกรรม จังหวัดสงขลา
เขามีนิคมยางพารา ก็คือว่าโรงงานที่จะใช้ยางพาราเป็นวัตถุดิบ
ไปทำโน่นทำนี่ทั้งหลายเนี่ยเขาจะไปตั้งกันอยู่ที่นั่น
เมื่อเขาไปตั้งกันอยู่ที่นั่นเขาผลิตที่นั่นเขาก็ต้องรับซื้อยางที่นั่น
และก็จะรับซื้อมากขึ้นด้วย อันเนี้ยถือว่าเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาว
นายกรัฐมนตรีก็เคยไปเปิดเคยไปเยี่ยม แต่ว่าวันนี้ต้องถามผู้ว่าการนิคมหน่อยว่า
เพิ่มผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยอยู่กับผมครับ
สวัสดีครับดรครับ ครับ ไปถึงไหนฮะ สวัสดีครับ
ตอนนี้นิคมยางพาราเนี่ยฮะรับเบอร์ซิตี้เนี่ย ครับนิคมยางพาราของเรา
ตั้งอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ ก็ก่อสร้างไปคืบหน้าประมาณ ฮะ
เกือบเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ตามแผนเนี่ยก็จะเสร็จสมบูรณ์
เดือนเมษายนปีหน้าแล้วครับ ตอนนี้ก็ถือว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนครับครับ
ฮะจะมีโรงงานอะไรบ้างครับที่นั่น ครับเอ่อ concept ของ Rubber City เนี่ยนะครับ
ก็จะ เป็น นิคมอุตสาหกรรมที่มีอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราเนี่ย ครับ
เราเน้นกลางน้ำกับปลายน้ำนะครับ ก็คือ ทำยางพวก compound นะครับ ครับ
กับปลายน้ำเนี่ยคือที่นอนหมอนยางถุงมือยางอะไรต่างเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายครับที่เราตั้งเป้าว่าในพื้นที่เนี่ยประมาณ พันสองร้อยไร่นะครับ
ก็จะมีอุตสาหกรรมพวกนี้เข้ามาแล้วก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากยางที่ส่งออกในรูปยางแผ่นยางแท่งอะไรต่างๆเนี่ยหรือน้ำยางดิบเนี่ยนะครับ
วันนี้ถ้าเอามาใส่เทคโนโลยีใส่การผลิตเข้าไปเนี่ยก็จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าได้นะครับ ครับครับ
ในในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ประเมินกันเนี่ยในเฟสแรกเนี่ย จะรับซื้อยาง รับซื้อน้ำยายางเนี่ยน้ำยางเนี่ยได้ได้ประมาณเท่าไหร่ต่อวันต่อเดือนยังไงครับ ครับ
เราเราประเมินอย่างนี้ครับว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยเมื่อเมื่อเต็มโครงการเลยนะครับ
จะใช้ยางเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสน ตันต่อปีนะครับแต่ใน ช่วงเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะเริ่มจากประมาณ ห้าหมื่น ตันต่อปีขึ้นไปก่อนนะครับ ฮ่าฮ่า
แล้วก็ไต่เป็นแสนแล้วก็แสนห้าแล้วก็สองแสนนะครับ ครับ ครับ โรงงานโรงงานที่มามาดำเนินการอยู่ในนิคมเนี่ย
เป็นเป็นทั้งของคนไทยและต่างชาติด้วยฮะ ครับเอ่อเรียนว่าวันนี้ในใน Rubber City ของเราเนี่ยนะครับ
เรามีพื้นที่เดิมอยู่ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งมีบริษัทยางชื่อดังคือมิชลินตั้งอยู่ในนั้นนะครับ
แล้วก็มีโรงงานที่ทำเกี่ยวเรื่องถุงยางอนามัยคาเร็กซ์ของมาเลเซีย ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะครับ
ครับ เขาตั้งอยู่แล้วนะครับในพื้นที่เดิมเนี่ยเพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นตัวที่จะเหนี่ยวนำให้เกิดการรวมกลุ่มของยางมากขึ้นนะครับ ฮะ
ตรงนี้เนี่ยก็เรียนว่าในเบื้องต้นตอนนี้ในสำหรับส่วนโครงการใหม่เลยเนี่ยนะครับ
ก็มียอดที่คนสนใจจับจองพื้นที่เข้ามาแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ
ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับเรื่องที่นอนหมอนยางนะครับ ครับ
ที่เป็นผู้ผลิตรายใหญ่รายหนึ่งของประเทศมาเลเซียนะครับ ครับ
มีโรงงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อกาวยางนะครับ
ที่ใช้สำหรับผลิตไม้อัดยางพาราอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ยางเนี่ยก็มาตั้งอยู่ ครับ
ก็เรียนว่าทั้งหมดเนี่ยก็ค่อยๆเริ่มก่อขึ้นมาเป็นเอ่
คลัสเตอร์หรือเมืองอุตสาหกรรมของยางพาราได้ที ละนิดทีละน้อยแล้วครับครับ
ครับในในในรูปตอนเนี้ยท่านผู้ชมจะจะได้เห็นเพราะว่าอ่า
มีภาพที่กำลังก่อสร้างถนนทำอาคารกันอยู่อะไรต่ออะไรเนี่ย
กว้างขวางพอสมควรทั้งหมดเนี่ยถ้าเต็มรูปแบบ
จะมีโรงงานประมาณเท่าไหร่ครับ ครับเราจะมีประมาณเจ็ดสิบโรงงานครับ
ที่จะมาตั้งอยู่ในพื้นที่ครับ อืมอืมอืมอืม ประมาณประมาณเจ็ดสิบกว่าโรงงาน
ครับวงเงินลงทุนก็เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ประเมินจากสถิติที่การนิคมจับไว้เนี่ย
ก็น่าจะอยู่ประมาณสักแปดพันล้านครับ พื้นที่เนี่ยก็ประมาณหกร้อยสามสิบไร่นะครับ ครับครับ
เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเราทำเป็นอ่างเก็บน้ำครับเพราะว่า ในนิคมนี้เนี่ยครับ
อุตสาหกรรมยางจำเป็นต้องใช้น้ำเยอะนะครับก็ ครึ่งหนึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำครับครับ
หกสิบเอ็ด ครับ แต่ระหว่างนี้นะครับ ขอเรียนว่า
เปิดไปประมาณห้าเดือนแล้วนะครับ ครับ
โดยเราจับมือกับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เขาเป็นศูนย์วิจัยพัฒนาทางด้านยางเนี่ย
แล้วก็ได้รับการบ่มเพาะเนี่ยออกมาตั้งธุรกิจเริ่มต้นในนิคมเมืองยางพาราเลยนะ
เราก็สร้างโรงงานสำเร็จรูปให้เขาอยู่ประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตรต่อหนึ่ง ยูนิตอ๋อ
เนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาสามารถผลิตแล้วก็ส่งออกขายได้แล้ว
นะครับ ก็คืออย่างเช่นยางที่เป็นแผ่นรองส้นกันช้ำนะครับรองเท้าเนี่ยนะครับ
หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของหมอนยางที่เป็นนวัตกรรมของคนไทยเราเองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ก็สามารถเริ่มไปได้แล้วประมาณห้ารายครับที่อยู่ในพื้นที่
ชาวสวนยางเขาก็มีความหวังกับโรงงานในนิคมยางมากว่าราคายางจะดีขึ้น
เมื่อวานนี้ผมสัมภาษณ์คุณถาวรเสนเนียมนะครับ
คุณถานอนเสนเนียมบอกว่าโครงการนี้ดีมาก
อยู่แถวชายแดนด้านภาคเหนือ แถวชายแดนภาคอีสาน
เพราะเดี๋ยวนี้คนทางเหนือทางอีสานก็ปลูกยางเยอะ
ไอ้ครั้นจะขายยางแล้วก็เสียค่าคมนาคมขนส่งมาที่สงขลา
แล้วผลิตเสร็จปั๊บ ขนขึ้นไปขายออกทางเหนือทางอีสานก็ไกล
ฉะนั้นเนี่ย เขาเสนอว่าเป็นไปได้ไหมในอนาคตเนี่ย
อุตสาหกรรมเมืองยางเนี่ยอาจจะอยู่แถวแม่สอดตากสักแห่งหนึ่ง
อยู่แถวภาคอีสานสักแห่งหนึ่ง
เพื่อรองรับน้ำยางที่นั่นผลิตเสร็จปั๊บก็ส่งออกไปที่นั่น
ไม่ต้องไปไม่ต้องเสียค่าขนส่งไปถึงหาดใหญ่

ครับก็เรียนว่าอันนี้เป็นแนวคิดครับที่ทางการนิคมเองเนี่ยได้นำมาใช้แล้วนะครับ
ก็เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตยางอันดับสองของประเทศ

แต่ในอนาคตเนี่ยประเทศไทยก็ยังมีแหล่งผลิตยางพาราเนี่ย
ตอนนี้ภาคอีสานก็ปลูกเยอะ หรือว่าภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับ ก็ปลูกเยอะเนี่ย
นอกจาก นี้แล้วเนี่ยในภาคตะวันออกนะครับที่จังหวัดระยองเนี่ย ฮะ
ก็มีนิคมของเอกชนคือนิคมหลักชัยเมืองยางนะครับ
อันนั้นก็เปิดดำเนินการแล้วเช่นเดียวกันประมาณ สองพัน ไร่ครับ
อันนั้น ทำคู่ขนานกับเราที่หาดใหญ่ไปเลยครับ อ่า

ฉะนั้นนี่คือตัวช่วยที่จะฉุดราคายางพาราในอนาคต
ท่านผู้ว่าคาดหวังว่าถ้าโครงการนี้เสร็จสมบูรณ์เนี่ย
จะมีการรับซื้อยาง น้ำยางมากขึ้น แน่นอนเมื่อมีความต้องการมากขึ้น
ราคาก็จะต้องดีขึ้น
ล่าสุด ล่าสุดเนี่ยมีความชัดเจนถึงไหนที่จะสรุปให้ฟังสักสักหน่อยฮะ
ก็มีหลักๆนี่นะครับ กลุ่มนั้นแรกก็คือเขาต้องไปเร่งพัฒนาระบบสาธารณูปโภค
โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่นรถไฟถนนท่าเรือสนามบินเนี่ยนะครับ
ตรงนี้ก็มีการประสานแผนกันแล้วครับ ว่าจะทำยังไงถึงจะทำให้สามารถเริ่มได้ในปี หกหนึ่ง นี้นะครับ
แล้วก็สามารถแล้วเสร็จได้ประมาณปีหกสี่ถึงหกห้านะครับ
ตรงนี้ มีการประสานบูรณาการแผนและงบประมาณกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปีนี้จะเห็นในเรื่องของการที่จะออกประมูลประกวดราคาต่างๆกันทยอยกันออกมาเป็นชุดนะครับ
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการจัดเตรียมพื้นที่อุตสาหกรรม โดยเฉพาะยิ่งนิคมที่จะรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย
ที่คาดว่าจะมาลงทุนถึง ห้าแสนล้านใน ห้า ปีนะครับ
ตรงนี้ทางการนิคมเองเนี่ยก็ได้จัดเตรียมพื้นที่แล้วก็เสนอให้ประกาศเป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษนะครับ
คตก็จะทยอยเสนอประกาศเป็นช่วงๆไปก็ตั้งเป้าว่าทั้งหมดประมาณ สามหมื่น ไร่นะครับในเบื้องต้น
ก็จะพอใช้งานในเบื้องต้นไปได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ ครับ
ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยคือเรื่องของการพัฒนาอู่ตะเภาโดยเฉพาะเลยให้เป็น แม่เหล็กตัวใหม่ ที่จะดึฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผู้ว่านิดเดียวครับ คมนาคมครับ
ผมบอกฝ่ายเทคนิคนิดเดียวตอนนี้เอารูปยางออกได้แล้ว

ครับครับตัวอู่ตะเภาเนี่ย เขาวางแผนให้เป็นมหานครของการบิน
ก็คือทั้งสนามบินขนคนด้วยขนสินค้าด้วย
แล้วก็มีคลังสินค้ามีอุตสาหกรรมที่จะซ่อมสร้างอากาศยานด้วยเนี่ย
ตรงอุตภเปาในกองทัพเรือก็เป็นแม่งานนะครับ แล้วก็ครับ
ตอนนี้เนี่ยการออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยก็เดินหน้าไปได้เยอะแล้วครับ
คาดว่าในปีหกหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถเริ่มดำเนินการ
บางส่วนในการที่จะเปิดประมูลการก่อสร้าง

จะเป็นเมืองใหม่ของชลบุรีระยองฉะเชิงเทราครับ ครับ ความความความหวังที่จะเป็นฮับ
ทางด้านการบินเนี่ยก็ยังยืนยันครับว่าวันนี้อย่างสายการบินขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะครับแอร์เอเชียเนี่ย

ท่านมีฝูงบินหรือ fleet จำนวนมาก แล้วก็จำเป็นจะต้องมีศูนย์ซ่อมบำรุงละ
แล้วก็จะเปิดร่วมเปิดศูนย์ด้วยร่วมลงทุนด้วยก็ได้
อันนี้ก็เป็นสัญญาณเชิงบวกครับ ครับเพราะ

ต้องบินไปซ่อมที่สิงคโปร์

เสียค่าน้ำมันเสียอะไรต่ออะไรมหาศาล
ฉะนั้นถ้าศูนย์ซ่อมเครื่องบิน

ฉะนั้นนี่นี่คือหลักที่มีความชัดเจนว่า

ที่เป็นผู้ที่สนใจหลักทางด้าน
เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจทางด้านพวกเคมีเอ่อโทษครับพวก

เคมีพวกไบโอต่างๆเนี่ยนะครับ ฮะ

เตรียมหา partner นะครับปตท.
ไปญี่ปุ่นไปจับมือกับ partner ญี่ปุ่นอะไรต่างๆ ก็เตรียมการกันไว้แล้วครับคุณสุภาพครับ ครับ
ตอนนี้ยังไงไปเดินหน้าแล้ว
ใช่ครับก็ตอนนี้ทุกอย่างก็เดินเป็นไปตามแผน
แล้วก็มีท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านมาเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายเองนะครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยขับเคลื่อนโดยการบูรณาการทุกภาคส่วนอย่างสมบูรณ์แบบครับ ครับ
ในเมื่อสามสิบสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเมืองไทย ช่วงโชดชัชวาน
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับฉะนั้นฟังดูแล้วก็
เรื่องยางพาราเนี่ยผมว่าถ้ามันมีความต้องการมากขึ้นราคาราคาสูงขึ้นตาม
ราคาสูงขึ้นตาม เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเหมือนกันนะคะที่ทำจากยางพาราทุกวันนี้ โอ้ยเดี๋ยวนี้
ถนนด้วยถนนก็ทำเหมือนกันยางพาราก็ไปเทพื้นถนนได้เหมือนกัน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงจากทางภาคอุตสาหกรรมนะ
หวังว่าเราจะช่วยกันขับเคลื่อนให้ทุกอย่างมันดำเนินไปได้ด้วยดีก็แล้วกัน
ใช่ครับให้ชาวสวนยางเขาอยู่ได้ราคาเขาแบบไม่ต้องขาดทุน